แล้วก็ได้มาเปิดใจนะคะหลายเรื่อง
ซึ่งก็ลงข่าวกันไปคึกโครมพอสมควรค่ะ
ว่าเรื่องที่เขาตั้งใจที่จะส่งหมายสารไปผิดที่
เขาก็ออกมาชี้แจงว่าจริงแล้วเขาไม่ได้ตั้งใจแบบนั้น
รวมไปถึงบางเรื่องเนี่ยเขาบอกว่าอยากให้ตายไปพร้อมกับผม

เรื่องทำร้ายร่างกายทางคุณทิมบอกว่าไม่มีแน่นอน
แต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะคะอันนี้คือเป็นภาพที่แบบคือทางคุณตายส่งมา

ใช่อันนี้ว่าตามข่าวนะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะก็ทางบันเทิงไทยรัฐของเราได้ติดต่อกับอาจารย์ปรีชาณเชียงใหม่

คือมันคนละเรื่องเลยทั้งเรื่องหมายสารที่ส่งไปเรื่องที่ก่อนหน้านี้คุณทิมฟ้องบอกว่าคบชู้
มีชู้เป็นธอมไม่เลี้ยงลูกนะคะค่าใช้จ่ายในบ้านแสนสองทั้งที่คุณจิมรวยมาก
รวมไปถึงเรื่องทำร้ายร่างกายอันนี้คือช็อกมากจากปากทนายเลยว่ามีการทำร้ายร่างกายจริง
มันสวนทางกันนะคะ อันนี้ฟังเป็นข้อเท็จจริงทั้งสองฝ่ายไปฟังทางฝั่งของคุณทนายของต่ายชุติมากันเลยค่ะ
เวลาโจทก์ฟ้องจริงอยู่เขาควรจะต้องส่งหมายไปที่ตามภูมิเนาบ้านใช่ไหม
เลขที่ตามในบ้านแต่เขาต้องแจ้งให้โจทย์ทราบด้วยถ้าสุจริตนะ
เท่าที่ตามภาพที่เขาปรากฏอ้างสารคนนี้คือทอมเป็นกิ๊กเป็นอะไรของตาย
รูปคนละคนเลยพูดง่ายคิดเองมโนเองอะ
นะ ถ้าอาจารย์บอกอย่างนี้อาจารย์จะกลัวโดนฟ้องกลับไหม คะไม่กลัวเพราะยังไงมันเป็นข้อเท็จจริงล้
พิมเนี่ยให้คุณตายออกค่าใช้จ่ายในในการดูแลบ้านแสนสองเนี่ยจริงไหมคะ เรื่องนี้นะตอนแรกอาจารย์ก็ไม่เข้าใจไม่ไม่คิดนะอาจารย์อึ้งเหมือนกันมีหลักฐานการจ่ายจากบัญชีของคุณต่ายจริงเป็นเวลาอยู่สอง
ปีเพราะเห็นเขาบอกว่าช่วงนั้นมีปัญหาเรื่องว่า

เขามีปัญหาเรื่องการงาน

ภาระค่าใช้จ่ายในบ้านสองปีก่อนที่หน้าที่จะมาฟ้องกันนะนะ

ออกมาถอนฟ้อง ซึ่งวันนี้นะคะทางทนายของทางฝั่งต่ายต้องเช็คนะคะว่าจริงๆแล้วได้ถอนฟ้องจริงหรือเปล่าแล้ว
เห็นบอกว่าถ้าถอนฟ้องจริงก็ต้องมีการ แจ้งแย้งฟ้องแย้งไปอีกที